มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเป็นเรื่องราวของหัวใจของนักร้องหนุ่มที่เต้นก็เก่งนะคะ
สายพิธีกรก็ทำได้อยู่เหมือนกันนะคนนี้การแสดงก็ทำได้
ชินชินวุฒินั่นเองคืองานเขาเยอะครอบจักรวาลมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาในการเข้าหาแฟนไปหาแฟนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ
นี่แฟนเขานะคะคุณลิลลี่พันธิลาแต่ว่าความสวีทเนี่ยบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้ไม่ขาดตกบกพร่องนะคะ
แม้ว่าเวลาไม่มีแต่ว่ารูปคู่ถี่ตลอดตลอดนะคะแล้ววันเกิดที่ผ่านมาเห็นว่าหอบเค้กไปเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่ไม่ค่อยได้เจอกันอย่างที่บอกไปนะคะ
ชินรู้งานผู้หญิงเราปกติชอบให้แฟนลงรูปใช่ไหม
แต่เนี่ยชินบอกเลยไม่ต้องบอกลงให้เองเลยนะฮะ

เก๋ซื้อของให้แฟนเป็นรางวัลที่ขยันทำงาน

พยายามเนื่องจากเราเองไม่ค่อยมีเวลายิ่งเพิ่งแสดงละครเวทีเพิ่งจบไป
ช่วงก่อนหน้านั้นคือไม่มีเวลาเลยเพราะซ้อมทุกวันนะครับ
แต่เขาก็เข้าใจครับเขาก็แบบเหมือนแบบตลกดีอะ
เขาซื้อแบบเสื้อผ้าให้เราแบบเป็นของขวัญแบบการทำดี
ทำงานทำงานเก่งเขาก็ภูมิใจที่เราได้ได้ตั้งใจ

ใช่เขาก็แฮปปี้ครับเขาเห็นเขารู้ว่าเราชอบทำงาน